แต่จะบอกว่าช่วงนี้นะคะเมนูโปรดของวงการบันเทิงไทย
อากาศก็ร้อนร้อนทำไมเขาไม่กินอะไรเย็นกันบ้าง

ปุ๊กลุ๊กกับมินพีชยาคุณผู้ชมมีกระแสข่าวออกมาอีกแล้วนะคะ

อยู่ดีก็งานเข้าคู่เพื่อนซีนางเอกวิกหมอชิด
มินพีชยาและปุ๊กลุกฝนทิพย์ซะแล้ว
หลังจากมีข่าวว่าทั้งสองนั้นสดเกาเหลากันชามโต
เนื่องจากว่าแย่งงานกันเองค่ะ
พร้อมกับย้ำชัดว่าไม่เคยมีปัญหากันเรื่องงาน

เพียงแต่ว่าไม่ค่อยได้ออกสื่อให้ใครเห็นก็เท่านั้นเองค่ะ
เพราะว่าไม่ใช่เรื่องจริงและรู้สึกชิน
เนื่องจากว่าโดนข่าวแบบนี้มาตลอดเลยล่ะค่ะ
เพราะจริงเราสองคนไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ผิดใจกันเนอะ

แล้วก็เราสองคนก็จริงใจต่อกันมาตลอด

คือไม่ใส่ใจอะไรที่คนอื่นพูดเลย

อะไรที่เราสองคนไม่ได้รู้สึกว่ามันเหลือบากกว่าแรง
แล้วเราสองคนก็ไม่ได้เสียใจอะไรมาก
เราก็มันไม่ใช่ความจริงเราก็ไม่รู้จะไปแบกทำไมด้วยค่ะ
จริงบอกว่าไม่ได้แบบรู้สึกอะไรเลย
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกว่า
เราอยู่ด้วยกันจนเราแบบไม่ได้รู้สึกอะไร

จนเราแบบ ว่า จนตอนแรกๆอาจจะถามตอนหลังก็ไม่ได้รู้สึกอะไรตั้งแต่ เริ่มคบกันแรก ๆเลยอะ

ไม่มีชามใหญ่ชามเล็กชามน้อยที่ไหนแน่นอนค่ะ
จากนี้นางเอกยิ้มสวยมินพีชยาก็ได้เคลียร์อีกหนึ่งประเด็นแรง
หลังจากที่โดนโยงว่าเป็นนางเอกอักษรย่อหมอม้า
ที่เปิดตัวแฟนเพื่อเรียกกระแส
บวกกับถูกกล่าวหาว่าเป็นนางเอกเรื่องเยอะจนหลายต่อหลายคนส่ายหน้า
โดยมินเองก็ยืนยันนะคะว่าไม่ใช่เจ้าตัวอย่างแน่นอน
เพราะไม่เคยมีนิสัยแบบนั้นค่ะ
ซึ่งข่าวที่ออกมาก็ไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิต
ทุกวันนี้เธอเองก็มีความสุขดีค่ะ
ถ้ามอ

จริงแล้วมินไม่เคยอยากจะพูดเรื่องนี้ด้วยซ้ำไป
ถ้าถามมินมาตลอดมินก็จะไม่เคยพูดนะคะ
อักษรย่อนี่มินแทบไม่เคยอ่านเลยค่ะ

จะต้องมานั่งเศร้าหรือนอยกับเรื่องอะไรพวกนี้เลยค่ะ